ไปดูเรื่องของการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยจะเกิดขึ้นในวันนี้นะครับ
ตั้งแต่ช่วงสิบโมงเป็นต้นไปนะครับการเลือกตั้งจะเกิดขึ้นในช่วงประมาณสักบ่ายโมงถึงบ่ายสาม
เดี๋ยวคงจะรู้ผลก็ประมาณสักไม่เกินสี่โมงนะครับส่วนเมื่อวานครับมีการประกาศตัดสิทธิ์นะครับ
นายวรวีมักกุดีนะครับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยไปยื่นคำร้องต่อการกีฬาแห่งประเทศไทยเพื่อขออุทธรณ์คำสั่งที่ถูกตัดสิทธิ์ลงชิงตำแหน่งนายกสมาคมรวมถึงขอให้ตัดสิทธิ์พลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมคนปัจจุบันด้วยนะครับ
เมื่อวานนี้กรกฐก็เลยมีคำวินิจฉัยว่านายวรดีนั้นจะถูกตัดสิทธิ์เนื่องจากเคยถูกสมาคมฟ้องร้อง
ซึ่งจากข้อบังคับดังกล่าวเป็นเรื่องที่สมาคมนั้นสามารถจะเขียนเพิ่มเติมจากพรบกีฬาได้เพื่อประโยชน์ของสมาคม
ส่วนกระบวนการอย่างถูกต้องนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยทำไว้เนี่ยก็ไม่น่ามีปัญหานะครับ
ทางสารกีฬาโลกเนี่ยเขามีการวินิจฉัยว่าไม่มีความผิดดังนั้นคำสั่งตัดสิทธิ์จากสำนักเลขาธิการนั้น
เป็นคำสั่งที่มิชอบได้ครับส่วนคำร้องให้ตัดสิทธิ์พลตรวจเอกสมยศนั้น
เนื่องจากคดีนะครับที่สยามสปอร์ตนั้นฟ้องเรียกค่าเสียหายห้าสิบล้านบาท
แล้วทางศาลอุทธรณ์เนี่ยก็ได้คำสั่งนะครับรับอุทธรณ์ไปแล้วก็เท่ากับว่าคดีตอนนี้ยังไม่สิ้นสุดนะ
เพราะว่าทางสมาคมก็อุทธรณ์ไปซึ่งถือว่าพลเอกพลตรวจเอกสมยศเนี่ยยังไม่ได้กระทำความผิดที่สร้างความเสียหายให้กับสมาคม

เท่ากับว่าการเลือกตั้งในวันนี้บ่ายโมงจะมีผู้ท้าชิงเหลือเพียงแค่สองคน
ที่จะสู้กันในช่วงบ่ายโมงเป็นต้นไปนะครับทั้งหมด